อันดับสาม เกมแรกเสมอกันมา สามสาม ครับ

ในช่วงครึ่งแรก
ขณะที่เจ้าว่างเสมบัณฑิตนั้นเล่นเกมรับ

จบที่พลพัฒน์วนนตรีครับ

ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในช่วงครึ่งหลังเริ่มไปห้านาที

แล้วก็ผ่านบอลให้กับทางจัจจาอนุบัติครับ

เสียเร็วเลยครับในช่วงต้นของครึ่งหลังแล้วก็ปัญญาบัวคำครับไปทำฟาวล์ โดนเหลืองแดงนะครับ โอ้ ครับ ทำหน้างงนะฮะ แล้วก็เสีย จุดโทษ อีก เสียจุดโทษเพราะว่าฟาวล์ครบหกครั้งครับครับ
อนันต์ชัยปราบวงศายิงเข้าไปไม่พลาดนะครับ
ก็นำ สามศูนย์ ครับ
เป็นประตูที่เจ็ดของเจ้าตัวในเกมนี้ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ

แล้วพวกเขาก็สร้างจังหวะนี้ได้ดีครับ
ไล่มาหนึ่งต่อสี่จากมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับ
แต่ว่าเวลามันเหลือน้อยไปแล้วครับ

ก็รั้งอยู่อันดับสามเช่นเดิม

ก็แต้มเท่ากับทางเกษมบัณฑิต

ห้องเย็นท่าข้ามเจอกันท่าเรือสี่โมงเย็น
แล้วก็สมุทรสาครพบกับบางกอกซิตี้

เช่นเดียวกับกรมทางหลวงเจอกับราชนาวีนะครับ

นครราชศรีมาเดอะมอลวีวันครับ